ตลอดข่าวอาทิตย์นี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมเทศกาลประเพณีชนกว่างช่วงกลางฤดูฝน
และยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตในการทำอาหารพื้นบ้าน
กับวิธีการทำหลามไก่ของชาวนครชุม
ตบท้ายด้วยไอศครีมสูตรเนื้อเนียนกลมกล่อมนุ่มลิ้น
กับไอศครีมเจนิตลาดโต้รุ่งหัวหิน
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา